ถึงแม้จะโดนน้ำท่วมแต่ชาวบ้านเขายังยิ้มได้
เพราะออกมาหาปลาสร้างรายได้ครับ

เอ้าคุณผู้ชมพื้นที่ทั่วไทยตอนนี้หลายจุดก็โดนน้ำท่วมเนาะ

ที่นี่ฮะชาวบ้านอำเภอตากฟ้าและอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
จริงสองจุดเนี่ยก็ประจำนะ
โดนน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีทุกฤดูกาล
แต่มาในคราวนี้ครับชาวบ้านเขาก็บอกว่า
ยังได้อยู่ยังยิ้มได้อยู่จ้าคุณนักข่าว
เพราะว่าสามารถหาปลาได้แบบนี้นี่ยกยองขึ้นมาโอ๊ยเพียบ

เขาบอกว่าปลามันเหมือนมารวมตัวกันมากมายจากหลายที่

ถามว่าได้ปลาอะไรมาบ้าง

มีปลาที่แบบขึ้นอยู่บนหน้าตอนสมัยวัยรุ่น

เฮ้ยแล้วก็มีปลาที่เอามาวางแบบว่าห้อยที่คอ

เฮ้ยแล้วยังมีปลาที่รักษาคน
พอแล้วปลาหมอ

มีปลาอื่นเยอะแยะมากมายที่สามารถจับได้จากบริเวณตรงนี้

บอกเลยเขาขายแบบเป็นตะก้า
ตะกร้าละสิบบาทใช่และสามารถสร้างรายได้ต่อวันรวมๆแล้วนะ คนหนึ่งอะ สามร้อยถึงห้า
แล้วมันมีปลาที่คนชอบไปขอเลขไหม?

มีแต่ปลาตะเพียน

คิดนานอยู่นะ
ก็มันเรียกว่าเป็นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ว่าได้
แต่ก็ดิฉันคิดว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดวิกฤตแบบนี้หรอก
สุดท้ายส่วนใหญ่นะปลาซิวปลาสร้อยที่จับไปก็กลายเป็นปลาที่ แบบว่า เหนื่อยเหนื่อยสร้างรายได้เยอะนะวันนี้

ส่วนใหญ่เขาจะเอาปลาไปทำปลาร้าปลาซิลปลาสร้อยปลาเล็กปลาน้อยอะไรอย่างนี้

แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับหลายจังหวัดที่ได้เจอน้ำท่วมอยู่แบบนี้ด้วยนะคะ